ต่อกันที่ชายกลางแห่งบ้านฉัดบริรักษ์กันบ้าง

สำหรับหนุ่มหน่องธนานะคะที่ออกมาประกาศแล้วว่ากำลังพูดคุยอยู่กับนักแสดงสาวหน้าหวานวิววรรณรสอยู่
ใช่แล้วหลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่พี่ชายคนโตอย่างหนุ่มบอยปกรณ์
ว่างานนี้หนุ่มบอยจะเป็นพ่อสื่อสารสัมพันธ์รักของคนทั้งคู่หรือเปล่า
งานนี้เฮียบอยว่ายังไงคะ

ว่ากำลังสารสัมพันธ์กับนางเอกข้ามช่องวิววรรณร
หลายคนเลยโยงไปที่พี่ชายคนโตของบ้านฉัดบริรักษ์
บอยปกรณ์ว่าอาจจะเป็นพ่อสื่อที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ของคู่นี้
เนื่องจากบอยและวิวรู้จักกันมาก่อน
ซึ่งพระเอกหน้าหนวดเผยว่ารู้จักนางเอกหน้าหวานก่อนน้องชายก็จริง

เจ้าตัวออกตัวว่าผู้ชายบ้านนี้ไม่ค่อยจะปรึกษากันสักเท่าไหร่
ส่วนประเด็นที่หลายคนมองว่าวิวน่าจะผ่านด่านบ้านนี้แล้ว
พระเอกหน้าหนวดก็เผยว่าถ้าน้องรู้สึกดีกับใคร
ครอบครัวก็รู้สึกดีด้วยอยู่แล้วค่ะ
หมายถึงวิวใช่ไหมวิวผมรู้จักนานแล้วครับ
เขาไปรู้จักกันตอนไหนผมยังไม่รู้เลยนะฮะ
เขารู้จักกันเองครับเขาก็เป็นเพื่อนกันนะครับผม
แต่ว่าคือความจริงแล้ววิวเนี่ยอย่างที่บอก
คือผมรู้จักกันมานานแล้ววิวก็เป็นเด็กน่ารักนะครับ

ก็เขาก็ดูเฮฮาดีด้วย

แต่ว่าที่บ้านเนี่ยคือปกติแล้วถ้าเกิดว่า
จะแบบว่าใครมีเรื่องอะไรไปคุยกับแม่มากกว่า